ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อน
โยนปรัสจากสารเคมีอันตราย สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ

ครับแน่นอนป้าสวัสดีด้วย

สิบสี่ วันนี้สิบสี่เมษายนค่ะ
วันนี้เราเข้าสู่ปีใหม่ไทยวันนี้ ป้า อ่าวันนี้ อะ

ปีใหม่ไทยแล้วทำไมมาเจอสิ่งที่ไม่อัปมงคลอย่างเงี้ย

ถึงเอา มันนี่ไม่ใช่วันฮาโลวีน เอาหมอปลามาทำไม นั่นน่ะสิ ต้องเอาหมอปลามา เพราะว่าเป็นคนผู้จัดการสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ดีอะไรอยู่ดีทุกวันนี้สารแหน่ไป
ชูทั่วไปหมดปอบเข้าก่อไป

อะไรน่ะ คุณก็ไปที่นู่นที่นี่คุณ ป้องกันตัวเองอะไรเปล่า ป้องกันพี่
ถามบอกว่าเอ๊ะพี่หมอปลาเขากลายเป็นคนที่แบบว่าทุกคนรู้จักกันได้ยังไง

คือตอนนี้ผมจะถ่ายหน้าปกเพราะผมจะทำผลิตภัณฑ์ปลากระป๋อง

คุณลองกินก่อนแล้วคุณจะติดใจ เอา ใครจะกิน ตักบาตรฉันยังไม่เอาเลย กลัวบาป สมมติซื้อปลากระป๋องเธอไปตักบาตรฉันว่าอุ้ยพระจะอาจจะด่าก็ได้ เคยดู

คือตอนนั้นอะพี่มันมีการแอบถ่ายสมัยก่อนเขาใช้คอมพิวเตอร์ถ่ายพี่
เรื่องการไล่ผีแล้วก็เจ้าของบ้านเขาส่งคลิปในรายการเรื่องจริงผ่านจอ
แล้วเขาก็ติดต่อเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ติดต่อผมว่า
แต่มีคนก็ถามหมอบอกถามผมทำไมไม่เกี่ยวกับผม
แล้วสุดท้ายโปรดิวเซอร์รายการเรื่องจริงผ่านจอ
เขาติดต่อผมอยากจะสัมผัสชีวิตผมแค่นั้นนะครับพี่ ก็เลยดัง
ไม่ แล้วแล้วแล้วทำไมชีวิตพี่ถึงเขาถึงอยากสัมผัสชีวิตพี่อะจุดเริ่มต้น

เลยดัง โอ้ดังเพราะพี่หนุ่ม ใช่

แล้วตอนแรกพี่หนุ่มเห็นตอนทีมงานเสนอพี่ไม่ตกใจหรือว่าเป็นใคร
ไม่คือเคยได้ยินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ว่าเขาแบบมีเรื่องราวในชีวิตเขาเกิดขึ้น

แล้วก็ไปออกรายการพวกหลายๆรายการพี่
ใช่แต่ว่าที่เขาไปเรื่องจริงเขาไม่ได้เล่าประวัติ

แล้วก็ไปเห็นพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาหาใช่ไหม

แต่ทุกวันนี้ที่คนเห็นผมผ่านสื่อบ่อย
เพราะว่ามันมีเรื่องราวร้องเรียนให้เราให้เราเข้าไปช่วย

คือบางทีพี่มันไม่มีคนกล้าพูดนะครับ
บางทีก็ผมก็ต้องแท็กทีมหลวงพี่พระมหาภัยวันด้วย

ทุบหัวก่อนสิปา

แต่อย่างที่ว่าพี่ศรัทธาผมไม่ได้ไปยุ่งเนี่ย
แต่เขาบอกว่าอยู่ดีเออเขาสร้างแล้วจะไปทุบทำไม

แต่ว่าผมไม่เชื่ออย่างที่หลายคนมาหาแสวงหาผลประโยชน์

แต่ณวันนี้ที่เราเห็นสถานที่ต่าง

จะบอกว่าตรงรุ่มแม่น้ำโขงอันนี้มันเป็นอีสานเหนือ

ไม่รู้ว่าพอสร้างเสร็จอาจจะโดนทุบ

คือพี่ประชาพิจารณ์ไม่ได้หรอก

เอาอย่างนี้คุณจะต้องเล่าอินไซต์จริง
เราต้องยอมรับเรื่องราวของลุงพลป้าแตนเงียบไป

อยู่ดีลุงพลป้าแตนเราไปตามหาชมพู่กัน

อยู่ดีมันเป็นการสร้างพญานาคขึ้นมาได้ไงปลา

ต้นตั้งแต่แรกมันคือเกิดจากลุงพลป้าแตน

คนให้ความสำคัญว่าลุงพลป้าแตนน่าสงสาร

ว่าตรงนี้เป็นเมืองพญานาคเก่า
น่าจะแดกรากไม้มั้งพี่ว่าเป็นเมืองพญานาคเก่า
เพราะมันเป็นป่าสงวน เขามาหาลุงพลดิ แล้วก็มี การ เขามาหาใครอะ อ๋ อ
งเนี้ยนะ ใช่ก็มีการจินตนาการว่าลุงพลเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาค ไปขั้นนู้น อืม อะแต่
คนแถวนี้ก็ถือเป็นลูกหลานพญานาคหมดถ้าสมมุติฉันพูดตรงนะ
ถ้าสมมุติมุกดาหารสกลนคร
อันนี้ฉันเถียงแทนพี่น้องชาวอีสาน

หารนครพนมบึงกาลหนองคาย

ผมถามกลับว่าแล้วก่อนย้อนเวลาไปเนี่ยตอนที่ไม่มีชื่อเสียง ไม่เห็นมาประกาศหรอกว่าเป็นลูกหลานพญานาคอะแต่พอมี
ชื่อเสียงปั๊บประกาศว่าเป็นลูกหลานพญานาคทันที อ๋อคุณกำลังจะบอกอย่างนี้

ไม่ได้บอกว่าชาวอีสานยังไงก็เป็นลูกหลานพญานาค

แต่ก่อนที่มีลุงพลจะมีชื่อเสียงไม่เห็นจะเป็นลูกหลานพญานาค

แต่พอมีคนรู้จักปั๊บผลประโยชน์ไงพี่รถเมย์

มีการเปิดรับบริจงบริจาคนู่นนี่นั่นสร้าง มีการอ้างว่าถ้าสร้างไม่ทันเดือนนี้จะต้องมีการไต่หงไต่
ตอนนั้นเขาไม่มีใครตอนที่ผมเข้านี่ผมเข้าครั้งแรกผมเข้าก่อนพี่หนุ่มกัญชัยอีก อืมอะต่อปุ๊บกำลังเล่าให้จบว่าพญานาคเกิดจากพระรูปหนึ่ง
มาบอกว่าลุงพลเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาค

แอนเด่นอะไรต่อ แล้วก็มีการกำหนดให้รีบสร้างว่าถ้าสร้างไม่เสร็จวันนู้นวันนี้ก็จะมีอันเป็นไป
ก็เริ่มมีการเปิดรับบริจาค ซึ่งอันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยตั้งแต่ทีแรก อ่า
ตั้งแต่การสร้างแต่เขาไม่ คือเขามาแค่แค่เครียดมาเล่าว่า คุณรับรู้ไหม
มีพระรูปหนึ่งทักนู่นนี่นั่น นะผมรับรู้แค่นั้นบอกว่า อืม
ลุงจะไปเชื่ออะไรเพราะก่อนหน้านี้ไม่เห็นมันเป็นเลยอะ จริงไหมอืม
พอเรามีชื่อเสียงเขาหาชื่อเสียงเราเนี่ยในการเรียรายเปิดรับบริจาคมากฝ่ามั้ง
เพราะแค่เนี้ยพี่พี่มดดำนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วก็เริ่มพอผมเริ่มขัด
เขาก็เริ่มระแวงแค่นั้นนะครับ ระแวง เขาก็เริ่มระแวงคุณ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นในการรับพยานที่คุณเสี้ยกันเสี้ยเหมยกันตรงนี้แหละตีกันเนี่ยแหละ
ก็คือคือจุดเริ่มต้นก็คือเรื่องการเปิดรับบริจาคการสร้างพญานาคต่าง
เขาได้เงินจากการสร้างพญานาคมาเท่าไหร่เท่าที่คุณรู้อินไซด์ พี่ค่ายเขาเปิดแค่ไม่กี่วัน
เขาได้มาล้านสามกับล้านสี่นะประมาณสองหรือสามวัน เขาใช้เงินสร้างไปเท่าไหร่ห้าแสน
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการเทพื้นปูนวัดอีกนะอันนั้นแค่วันสองวันได้มาแปดแสนแปด
อืม แล้วก็เงินที่ไม่โอนเข้าบัญชี เงินที่โอนเข้าพวกยูทูบเบอร์อีกเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อืม เยอะนะพี่เยอะถือว่าเยอะ อันนั้นคือเงินที่โอนเข้ายูทูบเบอร์ต่างหากนะ
ถ้าโดนฟ้องโดนฟ้องด้วยกัน บ้า ว้าย
ว่าผมไม่ได้ถามอะไรเลยเขาพูดกันเอง เอาคนนี้มาก็คือน่ากลัวแล้วเนี่ยพี่หมอปลา

สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือเขาก็

คือพี่มันเป็นแบบนี้ไงเพราะว่า

ผมให้พญาครุฑเขาก็เชื่อว่าครุฑกับนาคไม่ถูกกันด้วย

คือพี่ตอนนั้นผมคิดว่าเขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เพราะเขาอยู่คนเดียวอะพี่อยู่ในเปรย์ผู้หยาบหมาสักตัวยังไม่รู้จักตอนนั้นอะ

เหมือนว่าเอาเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวผมคิดว่าครุฑเนี่ยคือตาแผ่นดิน
เราคิดแค่นั้นเราไม่คิดว่าเฮ้ย
วันหนึ่งเขาต้องมาสร้างพญานาคสร้างพญาครุฑเราไม่ได้เคยคิดนะพี่ อื

มันเป็นแบบนี้ ตอนนั้นกอดเขาไหม หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่มหนุ่ม ดู น่ะเสื้อตัวนี้เธอ อะไรอย่างเงี้ยอืม โอ้ยตัว เดียวกันเสื้อตัวนี้เลย อ้าวทำไมทำไมน้ำตาปริมๆอะ เหรอ ไม่ไม่ปิ่มพี่ไม่ปิ่มไม่ปิ่มเลย เอาแล้ววันนี้ยังไงอะทุกวันนี้คือพี่ หมอปลายังได้พูดคุยกับคุณลุง พลกับ คือ ไม่คุย พี่ไม่ ไม่คุยกันนานมากครับตั้งแต่เดือนธันวาแล้วพี่
ตั้งแต่เดือนธันวาคือไม่ได้คุยแล้วเพราะวันที่ผมไปยื่นเรื่องผมก็ไม่ได้
ดีอับมงคลใส่อันถึงจะทำลายผมจะทำไหมผมคิดถามคุณว่าถ้าคุณเป็นถ้ายัง

หาผมนะเรื่องปากทูบอะผมยัง โกหกเพราะผมคิดว่าคุณหนุ่มกรรชัยรู้มดดำรู้โลกรู้ อืม คือผมมันรู้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงผมก็อยากจะฟังจากปากคุณไง แต่คุณก็ยังยืนยันให้ผมฟังอีกซึ่งผมมารู้อะไรมาบึกกว่านั้นอีกแต่แต่ก็ไม่เป็นไรคือก็เป็นมุมของหมอปลาที่หมอปลาผมยังโกหก พี่หนุ่มเลย
ถ้าคุณพดดำเนี่ยเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่หนุ่ม
ว่า ต้องเป็นคนเนี้ยทำ เดี๋ยวค่อยคุยกันข้างหลัง รู้ด้วยเหรอคนไหน ใคร มันยังไงเอ๊ะจะมาให้ออกทีวีเราจะมาคุยกัน ข้างหลังเฮ้ยอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะว่าเขา เขาคงพูดไม่ได้เพราะเป็นเรื่อง เพราะ คุณนี่ ทุกครั้ง คุณจะให้ผมโดนฟ้องร้องเดี๋ยวนะคุณมดดำคุณเชิญไหมผมออกทีวีก็เข้าคุกอะคุณมดดำ โอเคมันเป็นเรื่องทางกฎหมายด้วยเนาะก็ต้องอย่างนั้นน่ะถูกแล้ว นี่เมื่อกี้รถเมย์เห็นภาพปักธูปกลับหัวทำไมต้องปักธูปกลับนะคะ พี่ ในความเชื่อของเขาเนี่ยคือการกลับคำ อืม
กับคำสาบานไง เพราะเขาไป เชื่อ หมอทางบุรีรัมย์ แล้วก็การเคี้ยวถ่านเพราะเขาปักเสร็จเขาลงร่างเขาเคี้ยวถ่านก็เหมือนการเคี้ยวคำพูดออกมาทุกคำให้มันทิ้งออกไป เพื่อไม่ให้มีผล กับการ พูดเหรอพี่ มันมีการเคี้ยวถ่านด้วย อืม อืม ค่ะ อ๋อเห รอ อ๋อเหรออืม นั่นคือผมก็บอกแล้วเราปกป้องคุณมา
ลอดถึงเวลาอะไรของคุณพอเก็บทรงไม่อยู่ก็ ใส่คนอื่นอย่างเดียว ไม่แล้วทำไมตั้งแต่แรกพี่หมอปลาเข้าไปที่หมู่บ้าน ตั้งแต่แรกเลยอะคือ มันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งครับนะเขาบอกว่าหมอลองมาดูหน่อยดิว่าทำไมมันหาหลักฐานอะไรไม่เจอเลย อ่าเราก็ไปก็แล้วก็แล้วก็คุยกับนักข่าวก็คือเราคุยกับนักข่าวแม้กระทั่งพี่ติท่านั้นเราก็คุยว่าเฮ้ยพี่ติเราเข้าไปเนี่ยเราไม่ไปหาเรื่องชาวบ้านเรา อ๋อต้องพึ่งทางนี้
ไม่ให้เขาแบ่งฟักแบ่งพวก แต่พอพอผมกลับมาแล้วพี่ ผู้ช่วยคนหนึ่งดิเขามาเล่นงานผมก่อนนะคดีเนี้ยผมไม่ได้อะไรเลยนะพี่ พอเล่นงานผมก็ผมก็ต้องเลิกฟังดิพี่ผมก็ อืมอืม

คือเราไปปกป้องทุกคนว่าไม่มีใครอะไรคือไม่อยากให้คนมาแตกสามัคคี เราแค่มาทำว่าใครมันฆ่า อืม
นะพี่รถเมย์ พอเล่นผมผมผมผมก็ต้องย้อนกลับเลยพี่ อืม เข้าใจอะ งั้นจบ อืม
เรื่องนี้นะวันนี้เราเราเข้าใจและเคลียร์ พี่หนุ่มมีคำถามถามอะไรพี่หมอปลา ใช่ไหมคะ วันนี้ คดีนี้จะสรุปยังไง คดีนี้ผมได้คุยกับ เอ่อหลายคนนะเขาบอกว่า ไม่น่าแฝนพี่ทั้งทั้งที่ว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะครบพฤษภา จะครบปีก็ต้องแฝนแต่วันนี้ผมได้คุยกับคนหนึ่งเขาว่า เขาก็ยัง เออจะครบปีแล้ว
มั่นใจว่า ไม่แฝง ไม่แฝงแต่ว่าพฤษภานี้แน่นอนนะนี่ คือแค่ ผมคุยกับคนคนนั้นนะ อืม อืมอืมอืมอืมอะโอเค นะฮะ อะพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
ถามอะไรบ้างคะคุณหมอปลา ถามมันถามหมดแล้ว ถามบ่อยแล้วอะคนนี้เขาถามจนไม่รู้จะถามอะไรแล้วอะ ไม่แล้วที่ไปตีนั่นพี่พี่พี่ปลาไม่กลัวของเข้าเหรอพี่ อะไรคะ เคยมีไหมแบบว่าไปทำลายสิ่ง
ศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ไหนก็แล้วแต่แล้วมันเข้าตัว เองมีไหมพี่มีไหมอ่าไม่ ผม ไม่เคยทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระพุทธรูปพวกเนี้ยผมไม่เคยยุ่งเลยนะ แต่ ครับ อ๋อครับ
ถ้ามันเป็นพวกรูปปั้นพวกเทพที่เขากลั่นแกล้งมาเอาสิ่งไม่ดีอัปมงคลใส่อันนั้นถึงผมจะทำลาย ศาลพระภูมิมันไม่ใช่ อ๋ออะแล้วศาลพระภูมิอะ

ภูมิไหม เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็น คำถามที่ เงียบเลยเออ เปรียบตัวเองยัง ไงนะ ถ้าคุณ มดดำเนี่ยเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่หนุ่ม และมี คนจุดธูปอะอัญเชิญเขาอยู่ในศาลพระภูมิอะกับคอนโดเปิดแอร์ฉ่ำๆอะคุณมดดำจะเลือกอยู่ตรงไหน แล้วก็ไปอยู่อีหยอกตอนนั้นเราอาจจะเป็นผีก็ได้นะอีปะคำถามเธอนี่โง่ๆมัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่งั้นคือไม่คือเขากำลังจะบอกเขาจะถามว่า คือเปรียบเทียบให้ฟังว่าเออถ้าเกิดคุณเป็น วิญญาณนะเออเขา เปรียบเทียบแต่เราเป็นคนกับผี
คุณเป็นวิญญาณนะคุณจะไปอยู่ในที่เล็ก ๆทำไม อ่า ก็ยังไม่เคยตายจะไปตอบได้ยังไงแล้วจะไปอยู่คอนโดตายไปใครจะมาเปิดแอร์คอนโดให้ฉันอยู่อีบ้า ผมเปรียบ
ที่ว่าถ้า คุณเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคุณจะอยู่ทำไมในศาลพระภูมิ ถ้าคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณอยู่ในศาลพระภูมิ เขาจะไปสถิตอยู่ในนั้นทำไมอ่า
แสดงว่าคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปัญญาอ่อนมากนะ
รอกินของเส้นไหว้นานได้กินอะ
แต่ถ้าอยู่พวกคอนโดพวกร้านอาหารคุณจะกินอะไรก็ได้
ความเชื่อตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณ
พี่หนุ่มเขาเรียกว่าการโดนปลุกฝันในสิ่งที่ผิดไง

แล้วตอนคุณอะตอนคุณที่มีพระมาหา

อันนั้นคือ มันเรื่องของศาสนาเลยนะพี่ มันไม่ตั้งแต่แรกเลย

เพราะใน ศาสนาพุทธเนี่ยพี่ในศาสนาพุทธมันไม่มีเรื่องศาลพระภูมิ อ้าวแล้วตอนที่คุณไปไล่ผีอะ เออ

ผมเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วตกนรก เอาก่อน

ผมเชื่อไงว่าวิญญาณมีจริง
วิญญาณที่เป็นสัมภเวสีคือวิญญาณที่ทำสิ่งไม่ดีไว้เยอะ

อันนี้ผมเชื่อแต่เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเทพเนี่ย

แต่พวกร่างทรงเนี่ยผมไม่เชื่อว่า

อย่างในสารก็คือแค่จิ้งจกตุ๊กแกมันไปอยู่พี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ปัญญาอ่อนไปอยู่แน่นอน

จอมปลวกเอาไว้มันก็จะแดกบ้านเรา
หยุดหยุดหยุดถามถามไปก็เป็น
ที่ชายภูมิอาจจะมีความเชื่อเรื่องป่งเรื่องปอบ

ตามโบร่ำโบราณบอกจะต้องเอา

คือพี่มันไปทั้งสกลทั้งชัยภูมิ

ไอ้คนพอพอเมาปั๊บก็โทษชาวบ้านว่าคนนั้นเป็นปอบ
แต่คนที่ทำมาหากินกลับโดนใส่แล้วเป็นปอบ

เชื่อคนทำหากินหรือเชื่อคนเมา
แต่ชาวบ้านเลือกเชื่อคนเมาพี่

คือป้าคนนี้หนีมาจากสกลเนี่ย

แล้วก็เก็บเงินแล้วก็ไปสร้างโรงน้ำแข็ง

พอเมาปั๊บก็อ้างว่ายาคนนี้มาเข้ายาคนนี้มาเข้า

ไม่อยากให้โดนปอบเข้า ก็เลิกแดกซะแอลกอฮอล์น่ะอืม
ไม่แต่เขาบอกว่าโอเคแม่เขาเหมือนป่วย
อยู่ดีเมื่อก่อนแม่เขายังแข็งแรงอยู่เลยทำไมป่วย

มันไม่ใช่ปอบพี่มันเกิดจาก

ทำไมไปเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบ คือ
หมู่บ้านนี้กู้เงินในทุนดอกแพงมาก อ่า
เครียดพี่ที่โดนยึดไม่มีที่อยู่
เกิดจากความเครียดให้สังเกตแกนั่งเหม่อ
เพราะแกรู้แล้วว่าแกโดนยึดไปแปลงหนึ่งแล้ว

คือคนเราพอมันสะสมความเครียดอะมันไม่รู้ระบายยังไงไง
เข้าใจไหมผมก็บอกว่าเคสเนี้ยสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ปอบ
แต่มันคือนายทุนเงินกู้นอกระบบ โอ้โห
คือเขาว่ายายเนี่ยกลางวันเนี่ยจะไม่มีแรงกลางคืนจะมีแรง
แม้กระทั่งพัดลมตัวหนึ่งไม่มี

ที่กำลังจะบอกว่าบางทีกลางคืนนอนแล้วเหมือนละเมิน

คือเครียดไม่รู้จะยังไงอันนี้คือน่าสงสารมาก

ไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งลำไส้แล้วโทษว่าปอบมาแดกลำไส้นะ

คือชาวบ้านอะพี่คือชาวบ้านเชื่อแบบนี้
เราก็อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจว่ามันไม่ใช่ปอบ

แต่ก็มีกลุ่มคนส่วนน้อยมากที่เชื่อเรื่องปอบ

มาเจอท่านหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ท่านน่ะผมคิดว่าท่านน่ะเป็นพระที่ สอน ใช่ แม้กระทั่งผม แม้กระทั่งหลายเคสเนี่ยเราให้ท่านไปเนี่ยเพื่อให้ท่านเนี่ยสอนมุมของศาสนาที่มันถูกต้อง คือเอาศาสนากับความเชื่อมาให้เข้ากันพี่หนุ่มนี่คือสิ่งที่ผมเอาท่านไปและอีกอย่างหนึ่งอะ ผมว่าไปกับพระมันปลอดภัยพี่บางทีเราไปอยู่คือมุมมองเดียวกัน อืม อืม

เอ้าเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถาม
ที่โดนผีเล่นงานมดดำก็บอกมา

ถ้ามุติแกมาทุบอะไรที่ฉันทำบุญ

อยู่ดีช่วงหนึ่งหมอปลาหายไปจาก หายไปเป็นเดือนเลย ไม่คือพี่ เล่าความจริงที่แรก
ผมอะไปช่วยที่ประจวบเคสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกนะ คือลูกเขา
คนแก่บอกว่าขออยู่ด้วยนะน้องก็ไม่สนใจพอแม่ตื่นก็บอกแม่
อืม แม่บอกว่าแล้วไหนลุงคนแก่ไม่เห็นแล้ว อืม
ติกรรมน้องเริ่มเปลี่ยน ผีมาเข้า อืมอืม มาเข้าเด็ก
มาเข้าน้องคนนั้นอะคนที่เห็นผีอะ ประมาณสามสิบพี่ อายุเท่าไหร่
แต่แม่ไม่เชื่อนะแม่คิดว่าลูกตัวเอง แม่คิดว่าลูกตัวเองอะ เด็กอ่าโอเค
แกล้ง เขาก็เลยมาหาผมที่เพชรบุรี ผมก็ลงพื้นที่ อ่าฮะ อืม
พอลงพื้นที่ไปช่วยปั๊บแม่ไม่เชื่อนะคิดว่าลูกแกล้ง
ผีเข้าแม่ก่อนเลยพี่ ผีเข้าแม่ก่อน ย้ายคน
แม่ไม่เชื่อผีคนนั้นเข้าแม่ก่อนเลย ผีเข้าแม่
ต่อหน้าปลาเลยเหรอ ต่อหน้าผมพอเข้าแม่ปั๊บเข้าลูก
แล้วมันก็จะเข้าผมต่อ พี่มันจะเข้าผมแบบ อ้อ จริงเหรอ
คือพี่เอาง่ายแล้วนะตากล้องโปรดิวเซอร์ วิ่งกันทุกคน
อุ๊ยโกย เลยเหรอ กระเจิง หมดเลยเหรอ วิ่งไปหาพระมาห้อยคอกลัวกันหมดแล้ว
คือผีเข้าจริง เข้าจริง ตัวคุณด้วยเหรอ
มันพยายามเข้าผมคือผม มันพยายามเข้ายังไง
ลักษณะมันโดนแบบไหน บ้า ผมขี้แตกกลาง ไม่อ้วกแล้วไม่อ้วกแล้ว
ใช่มันมันเหมือนเราลอยพี่หนุ่มมันเหมือนเรามืดเรามองอะไร
พอมีสติปั๊บเฮ้ยพอแล้วไม่ช่วยเหลือคนแล้ว
วันนั้น เมียไงแต่ผมว่าเฮ้ยไม่ได้เขาเดือดร้อนก็ฝืนใจช่วยจนจบ ไม่เอาเลย
พอจบปั๊บพอกลับบ้าน เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิคือเสร็จปุ๊บพอพอ
เข้าปลาไม่ได้แล้วผีตอนนั้นก็ยังอยู่ในร่างของของแม่เด็กคนนั้น ใช่เข้า
แม่กับลูกตลอด คือเขาคุมตัว อ่าแล้วเขาลักษณะเป็นยังไงตอนเข้า
เองไม่ได้พี่หนุ่มคือน่าสงสารมาก น่าสงสารแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออ แล้วไป
ทำยังไง ก็ช่วยจนสำเร็จพอสำเร็จ ก็ทำตามวิธีการของผม ช่วยยังไง วิธี
ก็คือปัดเป่าไล่สิ่งไม่ดีพอหายปั๊บผมก็บอกแม่กับลูกว่า
ข้าวสารโปรยงั้นป่ะ เอ๊ะที่ที่ปาไปทำบ้านพี่ ไม่ไม่อันนี้ไม่มี
ก็ไล่เสร็จไหมพอไล่เสร็จก็บอกกับครอบครัวว่า
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะที่เขาจะลุกแบบแย่มาก

ก็เป็นวิญญาณที่ฆ่าตัวตายโดยการกินยา
กินยาฆ่าตัวตาย ในหมู่บ้านนั้นก็เลยฆ่าตัวตายหมดเลย ใช่พี่ ใช่ แล้วมัน

ใช่พี่กินยาตายอย่างเดียว
ลักษณะเขาเป็นยังไงตอนที่เขาตอนที่เขาแบบอารวาสหรือ
พี่น้ำลายฟูมปากพี่หนุ่มเคยเห็นคนกินยาตายไหม
แล้วผมก็จะอาการมันทั้งอ้วกทั้งขี้แตก

ตั้งแต่ช่วยคนมาตก ยี่สิบ ปี ผมว่าเคสเนี้ย

เขาเกือบตาย ก็ไม่เอาเลย คือเมียเมียร้องไห้เลย ป่วย ป่วยแบบ ประมาณนั้นแหละพี่ ประมาณนั้นนะพี่ คุณป่วยไปเลยเหรอ เป็นเดือน เป็นเดือน
นี่คือเคสที่ว่าแบบน่ากลัวตั้งแต่ช่วยคนมา แต่เคสที่ผมน่าสงสารพี่พี่หนุ่มวันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะ อืม
ที่เมืองกาญกับสุพรรณมันเป็นคาบเกี่ยว เคสนี้มันเป็นอะไรที่แปลกมาก ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้อง อืม
พอตั้งท้องได้ประมาณสามเดือนจะฝันว่าเห็นผู้หญิงแก่ๆแบกทองพี่ หาบทองมา หาบทองมาขาย แบกทอง อุ้ยมันก็ฝันดีสิ คนน่า จะรู้สึกฝันดี
แต่ผู้หญิงคนท้องว่าไม่มีเงินซื้อ ผู้หญิงคนแก่ว่าไม่เอาเงินเอาเด็กในท้อง
พี่หนุ่มคลอดมาได้สิบสี่วันตอน สิบโมงเด็กตาย นี่คือคนที่หนึ่ง ก็ไม่ได้คิดอะไร อืม อุ้ย
ท้องอีกพี่พี่มดดำ ท้องอีก ท้องท้องที่สองพอท้องที่สองได้ประมาณสามเดือนฝันเหมือนเดิมท้องที่เขาท้องเร็วกันเนาะ
เห็นผู้หญิงแก่คนเดิม หาบทอง พร้อมกับเด็กหนึ่งคน เดี๋ยวเอาเด็กคนแรกมาไง เอาทองมาขาย อ๋อเอาเด็กมาด้วย ว้าว
ผู้หญิงบอกว่าไม่มีตังค์ซื้อไม่เอาตังค์เอาเด็ก เอาอีกแล้ว
พี่มดดำเรื่องแปลกสิบสี่วันสิบสี่วันมันคลอดนะพี่ก็คือคลอดแล้วนะคลอดได้สิบสี่วันคลอดได้สิบสี่วัน
วันที่สิบสี่ตอนสิบโมงน้องตาย นี่คน ที่สองแล้วเหมือนเดิมคือทั้งสองคนในคลอดหมดเลยนะเหมือนเดิมเลยอะ
ทีแรกคืออยู่เมืองอยู่เมืองกาญคนเดียวเนี่ย พอมีสามีคนที่สองปั๊บท้องเหมือนเดิมพี่หนุ่ม
ท้องอีกแล้ว เหมือนเดิม ฝัน เหมือนเดิม แต่พร้อมกับเด็กสองคนนะ ใช่ อุ้ย อ้าวก็เหมือนเอาสองคนนั้นไปแล้ว พา
แล้วพามาแล้วก็หาบทองมาเอาทองมาขาย
แม่ก็บอกไม่มีตังค์บอกไม่มีตังค์ไม่เอาตังค์เอาเด็ก

เด็กเกิดมาได้ สิบสี่ วันเหมือนเดิม

เหมือนเดิม ทุกอย่างมันมันมันเหมือนเขียนละครมาเลยพี่หือ

ท้องอีกแล้ว พร้อมเด็กสามคน แล้ว ก็จูงเด็กมาอีกสาม สามคนแล้วว่ะ
พี่หนุ่มว่าตายไหม ตาย ตายพี่ ตาย ยังไงมามาทำอีก คนที่สี่ไปอีก สี่ คนที่สี่
คนที่ห้าเข้ามาหาผมคนที่ห้าผมคือเหมือนฮีโร่มากกว่านะพี่
คือเด็กได้ประมาณสิบวันแต่ฝันก่อนนะนะตอนสามเดือนฝันว่ามีเด็กมาสี่คน
จูงมาแล้วอีแก่จูงมาเหมือนเดิมสี่คน เอาทองมาด้วยเอามาขาย เออเอาทองมาด้วย
ไม่มีเงิน ได้ประมาณสิบสองวันมาหาผมแต่คืนวันที่สิบอะนกแสกมันร้องอยู่หน้าบ้านเขาแล้ว อ่า
ร้องยังไง มันร้องยังไง ร้องยังไง คือมันร้องบินวน มันร้องเสียงนกแสกอะพี่ ผมก็ไม่รู้ร้องไง
แค่เขาบอกว่าหมอเมื่อคืนนกแสกมาร้องแล้วนั่นคือวันที่สิบ ผมลงพื้นที่คือวันที่สิบสามอย่างพรุ่งนี้
ตอนเช้าคือวันที่สิบสี่ ทำพิธี พี่ รอด ผมให้ตังค์ร้อยหนึ่งผมบอกผีว่า อืม อืม ทำยังไง
เด็กคนนี้คือลูกกูนะมึงอย่ามายุ่งกับลูกกูงั้นมึงกับกูมีปัญหา ง่ายๆแบบนี้พี่ ง่ายๆแบบนี้เลย
ให้ร้อยหนึ่งให้ใคร แม่เอาไปร้อยหนึ่ง ให้แม่บอกว่า ใช่ผมซื้อลูกนะนี่คือลูกลูกผมนะคือทำพิธีว่าเป็นลูกของเราพี่
ทำพิธีว่าเป็นลูกของเราแล้วตอนสิบโมงทีมงานก็ต้องโทรไป ลุ้นไงว่าพี่ตายหรือไม่ตายไม่ตายพี่
จนทุกวันนี้ จนอยู่ทุกวันนี้ แล้วผีตอนนั้นยังมาอีกไหม หายเลย ไม่มาเลยพี่ ก็ เอาไปสี่คน
มันมาได้ยังไงล่ะผีแบบนี้งง พอไล่ไปพี่พอไล่ไปเนี่ยพอไล่ไปแม่ของผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นคนเลี้ยงผี
ว้ายอ๋อเหรอ แล้วผู้หญิงคนนี้ตอนที่ลูกเสียคนแรกเนี่ย พอมีคนที่สองเนี่ยไม่ให้แม่ตัวเองมาอุ้มลูกตัวเองนะ อืม
กลัวว่าแม่ตัวเองจะมากินลูกตัวเอง คือเข้าใจแบบนั้น ไม่ให้เลยพี่ อืมคุณยายนะ ไม่ให้ยายมาอุ้มหลาน

มันเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์หาคำตอบให้ไม่ได้
หลายเคสที่ผมไปช่วยคือวิทยาศาสตร์หาคำตอบไม่ได้

เขาต้องเอาไม้คาบลูกเขาเอาไม้คาบ
มันจะกัดลิ้นตัวเอง เจอเหตุการณ์นี้ประหลาดเยอะมาก อืม
แต่ถ้าเคสไหนที่ผมช่วยยากสุดก็คือเคสคนท้อง
เพราะมันจะมีผลกับลูกเขา อ๋อเหรอ

ก็คือการก็กินยาตายอย่างเดียว
จนถึงวันนี้เหรอ ใช่พี่

แต่ผมไม่เชื่อเรื่องร่างทรง

ร่างทรงแล้วก็เหมือนแบบสารพระภูมิ
ผมไม่เชื่อเลยเพราะร่างทรงถ้ามัน

เจ้าที่ผมคิดว่าตัวเราเองคือเจ้าที่

อืม ผมไปพี่พี่รถเมย์ไปปั๊บ

ทางตรง อันนี้คืออาเจียนต่อหน้า แย่มาก

ที่มีคนพูดว่าเนี่ยต้นประมาณสักยี่สิบปี

ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บมีรอยเฉียว
รอยชนต้นเต็มไปหมดเลย
แล้วพี่มันแปลกมันก็เกิดอยู่อาณาเขตนั้นประมาณไม่เกินสองร้อยเมตร
แล้วล่าสุดวันนั้นที่นักข่าวกำลังไปอินเสิร์ตก็มีสามีเอ้ยผัวเมียคู่หนึ่ง
มาถึงมาตบกันตรงต้นสะเดาพี่ แปลกไหม ฮะ ไปยืนตบตีกันตรงนั้น
ใช่อยู่อยู่ตรงตรงข้ามเลยพี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นสรุปแล้ว
คือ ผมคิดว่าตรงนี้มันมีคนตายเยอะมาก แล้วชาวบ้านเนี่ยจะเห็นวิญญาณบ่อยมากนะ นั้น อืม
และหลายคนนะพี่ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยเขาจะเห็นคนตัดหน้า
แล้วก็เกิดการชนเฉียวชนบางคนก็ตายหลังจากที่ว่ากู้ภัยเขาได้ไปสอบถามอะอา
เราก็ไปทำพิธีให้ชาวบ้านเขาสบายใจ แต่ อันนี้เราไม่มีการตัดนะพี่ ค่ะ
คุณไปปุ๊บคุณเชื่อว่ามีวิญญาณ ตอนแรกคุณไม่เชื่อคุณคิดว่าคนก็คิดไปเอง ทีแรกผมไม่เชื่อ ใช่
ชี้อะไรยากมากพี่มดดำ ลองฟังเสียงปลาวันนั้นหน่อย

แย่จริงพี่ หมอปลามีอาการนะครับอ้วกออกมานะครับ หมอปลาน้ำหูน้ำตาไหล
ไม่ไม่ครับว่าเราจะเจออะไรหรือไม่นะครับ อะไรนะนี้หมอปลาได้สัมภาษณ์นะครับ เหรียญตาเห เหรียญพุทธ เหรียญตาคุดใช่ไหมครับ ขอเหรียญจากตรงนี้มา แต่นี่เคลียร์เหตุการณ์นี้ไปเรียบร้อยแล้ว

นี่ไงคือพี่เหตุผลที่ว่าผมต้องไปช่วยเขาเพราะเขาเดือดร้อนเขาหวังพึ่งเรา
และการช่วยคนผมไม่ได้เก็บเงินเก็บทองใครอยู่แล้วทุกอย่าง

ปรากฏว่าตรงนี้ตั้งแต่ปุ๊บนั่นแหละก็คนก็จะสบายใจขึ้น เนื่องจากมีคนตายเยอะมาก ใช่
ข่าวเด็ดประจำปี พระกรัญญา โอ้ปาร์ตี้สีลุงเธอ ปาร์ตี้สีลุงขนาดพระกรัญญาโดนจับศึกลูกศิษย์ยังมากราบเป็นแถวๆเลยนะ เป็น วันนั้นคุณต้องจ้ะ ดำ น้ำกัน
เล่าก่อนว่าที่สำนักพระกรรณญาเนี่ย
เดือดร้อนเขาก็บอกนักข่าวว่าอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือเขา อืม
ทีนี้ผมก็ชวนหลวงพี่พระมหาภัยวัน

เขาให้พระมหาภัยวันเข้าไปรูปเดียว

ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมสำนักพุทธผู้หยาบๆไม่ทำกันเลย

ผมก็ถามว่าแล้วจะมีไว้ทำไมไอ้พวกเนี้ย สร้างภาพอย่างเดียวเพราะ
คือร้องร้องเรียนไปไม่เงียบไปเลยจนต้องร้องเรียนสื่อ
พอร้องเรียนสื่อปั๊บเขาก็ให้ผมไปช่วยเหลือชาวบ้านเหล่านี้
แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดพวกคุณไม่ดำเนินการนะนะ เราก็ต้องฟ้องอะฮะ
คุณดำแล้วคุณดำแล้วดำแล้ว ว่าผมอยากจะสำเร็จนะพี่หนุ่ม

คือพี่ มดดำพอเราไปดูสภาพคนที่เชื่ออืม
ส่วนมากป่วย เก้าสิบเก้าจุดเก้า ป่วยอะไรเธอไปว่าเขาป่วยเป็นอะไรกัน
อัมพฤกษ์อัมพาต เกี่ยวกับ สติ คือเขาก็มีความหวังว่าเขา ตลอดนะ
จะดีขึ้นถูกต้องไหม พี่มดดำคนที่ป่วยจิตเวชพวกเนี้ยเขา
จะอยู่ในอีกโลกหนึ่งซึ่งเขาคิดว่าเขาคือผู้วิเศษ ส่วนมาก อืม
เป็นผู้ป่วยแบบนี้ แล้วผมก็ไปเจอผู้ป่วยอัมพฤกษ์คนหนึ่ง
เขาว่าเนี่ยเขาว่าดีขึ้นบอกมันจะดีขึ้นได้ไงคุณลงมาทำ
กายภาพดู เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ต้องกินยาเลยนะพี่พี่มดดำ
ในการปฏิบัติธรรมว่ายานี่มันต้องใช้เพราะการปฏิบัติเขาเนี่ย
เขาสามารถรักษาตัวเอง นี่คือ แล้วเขาบอกว่าการทำบุญเนี่ยอย่าไป อุ้ยตาย
ทำกับวัดข้างๆต้องทำกับวัดเขาเพราะ วัดเขาคือวัดที่ เออ
สำเร็จแล้ว บางคนเขาบอกว่าบางบางคนเนี่ยถึงขนาดไปขายที่นา เพื่อ ถูก
เอาเงินมาเป็นแสนมาทำบุญที่นี่ ก็ไปปนเปื้อกันอยู่ในนั้น
แล้วไปปาร์ตี้สีลุงพระแบบถือกระทาเต้นโยงจริงไหม

คือสมองเขาจินตนาการเขาอยู่แล้วว่าเขาคือผู้พิเศษ

คุณคุณไปพูดมากไว้อย่างนั้นดิ

ก็นี่ไงก็หมอปลาก็ไปเจอไง

อันนี้กรณีนี้เป็นแบบว่าพระอริยเมตรัย

เขายังไม่มาเกิดไม่ใช่เหรอพระศรีอริยเม
ว่าเกิดแล้วคุณมดดำน่าจะสัมภาษณ์เขานะ
ไม่เอา เขายังไม่มาเกิดฉันเชื่อฉั เราฟังอยู่เราก็ยังงงเลยอะ
เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้ายังไม่มาเกิดขนาดพวกเราไหว้พระ
กันเรายังบอกว่าขอให้เกิดทันพระศรีอริยเมตรัยให้มี
กาสทำบุญกับพระศรีอริยเมตไตรเพราะว่าเราจะได้หลุดพ้นอันนี้แต่ไม่รู้ เขาบอกเขาบอกเขา
เขาเป็นเขาเป็นศาสดาองค์สุดท้ายมามามา มาจุติ เออตรัสรู้ เออ เออเขาบอกอย่างนั้น เขามาเกิดแล้ว
คือเหมือนเขาเขาเหมือนเขาเขาเขานั่นแล้วเขา เป็น อดีต อดีต เขาเป็นใคร เหมือนบรรลุแล้วอะไร ก็ว่าไปสส พอสอบตกปั๊บหลุดเพี้ยนเลยพี่ สส
ที่ผมได้ข่าวว่าตอนสอบตกปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปบวชพี่

ตอนที่ผมได้ข่าวมา สุดท้ายก็ไม่ได้บวชก็ไปข้างพวกนี้อืม
ข้างพวกลัทธินะพวกนี้มันเป็นลัทธิอยู่แล้วพี่ อืม

เขาเขาก็เชิญพี่ไปรายการน้องดูอยู่

ทะเลาะกันเขาบอกเคยสนิทกันตอนนี้ทะเลาะกันเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องนี้ต่อแล้วกันว่าเป็นยังไงนะแป๊บนึงค่ะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่นะฮะในวันช่วงวันหยุดอย่างนี้
ย้อนกลับไปเรามีอีกข่าวหนึ่งที่เรานำมาเล่ากันในข่าวใส่ไข่
รู้สึกจะเป็นปอบที่ขอนแก่นที่ตอนกลางคืนออกอยากจะกินแต่ลาบเลือด
อยากจะกินแบบว่าจนแบบชาวบ้านเขาตกออกตกใจหมดเลย

คือพี่เคสเนี่ยพฤติกรรมของผู้หญิงเนี่ยเขาเห็นผีเนี่ยมามีอะไรกับสามีเขาด้วย

แล้วเขาก็ถึงขั้นเลิกลากับสามีนะ
แล้วก็ตัวเขาเนี่ยอยู่ดีเนี่ยอยากกินแต่ลาบเลือด
แล้วเขาคิดว่าเขาเป็นปอบจนชาว ใช่ใช่ จน ชาวบ้านแถวนั้นนะพี่เขาก็ล่ำลือ นี่นี่ใช่ไหม อ่านี่นี่นี่นี่ นี่นี่
และผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นปอบ เพราะด้วยพฤติกรรมของเขาเองพี่

ปรากฏเขาบอกตอนกลางวันมันไม่มีเหลี่ยวไม่มีแรง
เขาจะหลับจะนอนคือเห็นแดดไม่ได้ต้องอยู่แต่
ที่มืดๆนี่จริงไหม อาการของเขา จริงพี่
ตอนนั้นเป็นยังหนักขนาดไหน คือก็เขาควบคุมตัวเอง
แล้วก็เห็นผัวเนี่ยมีผีเข้าไปอยู่นั่นคืออาการของเขา
คือสิ่งที่เขาจริงแล้วคือเห็นสามีตัวเองอะ

เบาหวานแดกพี่ อ่า ไม่ ว้า

เดี๋ยวก่อนแล้วคุณเอาเอาลาบเลือดไปให้กินเพื่อพิสูจน์อะไร
ก็เขาบอกว่าปอบมันชอบกินลาบเลือด
แล้วผมก็บอกว่าผมก็ชอบกินลาบเลือด

พอคุยไปคุยมาพี่

มันคือผลิตภัณฑ์ยาลดน้ำหนัก

หมายถึงว่าหลอนเอง คือกินยา ลดน้ำหนักแล้วหลอน หลอนเออใช่หลอน โอ้ยวันนั้นพอผมบอกว่า
มันเกี่ยวกับยาลดน้ำหนัก อ๋อยาลดน้ำหนักมันกินแล้วมันจะนอนไม่หลับ มันจะตื่นทั้งวันถ้าสมมติมันจะวิ่งทั้งวัน ใช่พี่ใจ

ไม่เคยแต่ว่ารู้ว่ามีคนเคยทานแล้วเป็นแบบนั้น บุโกะเคยกินอู้

เออมันจะแบบเหมือนมันทำไปสั่งจิต
มันแห้ง ไม่แต่มันจะแว่วเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเหรอคุณแม่

พี่ยาลดน้ำหนัก มันใกล้เคียงกันมาก ถ้ายาลดน้ำหนักแบบหมอ

มันจะหลอนมันจะเกิดอาการอะไรอย่างนี้จริง
เพราะมันไปกดไม่ให้หิว

แล้วก็เรียกได้ว่าแบบ

ใช่บาง คน ถึงขั้นแก้ผ้าเลย นี่ เป็นสอบประวัติ ฮะ
บางคนถึงขั้นแก้ผ้านะพี่กินยาลดน้ำหนักผม

อันนี้คืออาการหลอนมันเหมือนคนใช้สารเสพติดอะพี่อ่า

ใช่มันเหมือนเอายายาลดน้ำหนัก

แล้วก็จะเห็นแล้วก็จะหึงผัวไม่ให้ผัวไปไหน

แก้ปัญหาบอกว่าให้ออกกำลังกายแทน

ไม่ต้องปราบผี ไม่ต้องไปปราบสัมภเวสีแล้วเขาทำไหม

ถ้าคุณยังแสดงพฤติกรรมแบบนี้อยู่

บอกว่าเกี่ยวกับยาลดน้ำหนักอีพวกแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่ขาย รถ ด่าไหม
มาด่าผมอีก ว่าไม่เกี่ยวแล้วก็เป็นปอบ ด่า ว่า อ้าว โดนด้วย
มึงมึงไปโทษเขาได้ว่ากินยาลดน้ำหนักกูขายมาหลายปีไม่เห็นเป็นไร
อยากจะบอกว่ามึงไปดูบ้านกูมั่งนะที่กูจับล่ามโซ่เพราะยาลดน้ำหนักพวกมึงนี่แหละ
จริงเหรอ เยอะมากพี่ พี่ถึงล่ามแก้ผ้าแก้ผ่อนมันไม่สนใจพี่ ถึงขนาดก็ต้องล่ามโซ่เลยเหรอ
บางคนนะล่าสุดเนี่ยพี่ พี่รถเมย์รุนแรงแบบพอแก้ผ้าเสร็จปั๊บ
ก็เอาตัวเองเนี่ยเด้ากับพื้นแล้วก็ทำเสียงครางเหมือนมีเพศสัมพันธ์ ฮะ
มันหลอนขนาดนั้นเลยเหรอ หลอนขนาดนั้นพี่คนนี้กินกาแฟลดน้ำหนักของ

ครั้งแรกหายไปแล้วเราช่วยจนหายแล้ว
ก็บอกว่าเจ๊ออกกำลังกายนู่นมันจะได้ผอม
อีกสองเดือนญาติเอามาส่งมัดมาเลย

แก้ผ้าเสร็จกระเดากับพื้นแล้วก็ทำเสียงคาง

ก็คือเบอร์ยาลดน้ำหนักหลอนยาลดน้ำหนัก
คุณเล่าแบบนี้แต่ทางออยพุ่งตัวไปเลยนะ
ยาน้ำรวจยี่ห้ออะไรเขาอยากรู้กันแน่ โอ้ยพี่มันเยอะมาก

ดังนั้นต้องเลือกยี่ห้อที่มันปลอดภัยนิดนึงเนาะ

เดี๋ยวต้องพึ่งพี่หมอปลาปราบไม่ได้ไม่ได้

ใช่เราไปกันต่อที่พระมหาหมุณี

คือทะเลาะเข้ามันเป็นแบบนี้พี่

เขาถึงขั้นที่จะปาดคอไหม อ่า

วันนั้นเมียผมดูรายการ

แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ให้ราคา นะ อืมอืม

บีฟักโอ๊ตอะไรพวกนี้ตอนนั้นที่เขามีกันอะ เขาถึงขั้นปาดคอ เพราะไม่มีใครเอาเขา เมียผมอะ สงสาร เออเออ
ว่าก็พี่เขาไม่มีใครไงพอเมียโอนเสร็จอีกสองวันเมียถึงบอกผม ว่าพี่หนูวัน ว่า
นั้นหนูแอบตังค์ให้เขาเพราะวันนั้นเขาจะปาดคอตายเพราะกลัวไม่มีที่อยู่ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเขาโดน
ทัวร์เล่นหนักมากแม้กระทั่งการไปไหว้นู่นไหว้นี่แม้กระทั่งห้องเช่าก็
เขาก็เริ่มดีคุยกับเราดีเขาก็เริ่มมีการโทรมายืมตังค์ซื้อทุเรียนมั่ง
แล้วทีนี้มันมีมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ตอนที่ผมมีปัญหาเรื่องเผาเสียงพ่อแก่

แต่ที่เราเผาวันนั้นก็มันมีผ้าอนามัยที่เคยออกรายการพี่หนุ่ม

เขาก็บอกนักข่าวช่วงนึงว่าหมอปลาไม่กล้ากับเขาหรอก

บุญคุณไม่มีนะพี่แค่แฟนโทรถามว่าเขาเรียกว่าอะไร

ทีนี้เขาก็ไปอยู่กับดารากกอกไง

ก่อนที่เขาไปเนี่ยเขาก็ โทรและไลน์มาถามเมียผมว่า

เขาก็ไปกกอกแต่มันก็เริ่มมีปัญหาแล้วพี่
พอเขาให้พอเราให้ตังค์ยืมไปปั๊บ

โควิดมั่งหาตังค์ให้ลูกไปค่าทงค่าเทอมมั่ง

เราให้ไปเยอะเลยนะพี่หนุ่มหลายหมื่นนะ

แต่พอไปอยู่กับฝั่งไอ้ดารากกอก
เขาก็เริ่มไล่ด่าผมนู่นนี่นั่น

เราก็บอกว่า

เมื่อก่อนคุณยิ้มตังเราวันนั้นมันไลฟ์คู่กัน

แล้วก็เปิดคลิปเสียงที่เขาโทรมายิ้มพวกเมียผมอัดไว้ อืม
เมียผมอัดคลิปเสียงไว้แล้วก็ไลน์ที่คุยว่าขอยืมตังค์ อืม

นี่เขาเริ่มของขึ้นไง

อย่างล่าสุดเนี่ยเมียผมเนี่ย

ก็ไปแจ้งตำรวจจะเอาเขาไปรักษานั่นแหละ

สงสารจะไปรักษาแต่คนที่น่าสงสารคือเมียเขานะพี่

เราเมียผมเข้าใจความรู้สึกเมียเขาเลยนะ

ก็เขาบอกว่าเขาจะไม่ว่าอะไรผมอีก

มันไม่ใช่เรื่องเราช่วยเหลือคุณ
แต่คุณแค่สร้างคอนเทนต์กับว่า
มันเป็นคอนเทนต์ด่าเพื่อเรียกยอดคนดู

ช่วงที่ประมาณหนึ่งเดือนที่เขาไปกกอกเพราะไปอยู่ กับฝั่งดารากกอกเพื่อให้ เอฟ ซี ฝั่งกกอกติดตามเขา เนี่ยพี่มันเป็นแค่นี้ อืมอืม วิธีเร่งรัด
ที่เร่งรัดหากินง่ายๆ อืม อืม อืม เนี่ย ทั้งๆที่ไม่รู้จักมักจีแต่ด้วยความเห็นว่าตอนนั้นเขาไม่มีใคร
ถึงขั้นจะ ปาดคอตายเมียก็ช่วย อืม
โอเคนะอะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเดี๋ยวกลับมาฮะ ฮะ สรุปสรุป
สรุป ชีวิตเคยเชื่ออะไรบ้าง ครับพี่
ผมเชื่อตามหลักพุทธศาสนาพี่ นอกเหนือพระพุทธศาสนาผมไม่เชื่อ ว่า
อย่างร่างทรงเนี่ยผมไม่เชื่อเลยเพราะในศาสนามันไม่มีอยู่แล้วพุทธเราอะ
เพราะร่างทรงกับว่าเขาลงมาสร้างบารมี ผมถามว่าบารมีบ้านเองเหรอ
มาเรี่ยรายนี่บารมีเหรอ ถ้ามึงลงมาสร้างบารมีมึงเสกกระดาษให้เป็น
มึงไปแจกคนจนดิมึงเสกหินให้เป็นทองเนี่ยคือบารมี
แล้วคนโดนของมีจริงไหม คนโดนของมีจริงไหมพี่มดดำ

ทุกคนลงมือทำหมดทำไมบางคนทำให้เป็นให้ตายเหนื่อยจะ
ไม่ยอม แต่เขาไม่เคยทำบัญชีไง ไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายไง
จริงเหรอพี่หมอปลาอ๋อหมายถึงว่าต้องทำบัญชีรับรายจ่าย
ใช่มันจะรู้ว่าทำไมเราถึงหมดไปเพราะอะไร
ทุกวันนี้ทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลคุณมดดำ

ไม่ใช่ไม่มีเหตุและมีผล คืออย่างเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย อืม
ผมบอกว่าถ้าศัยศาสตร์มันมีจริงผมเชื่อว่า รถเมย์ก็ต้องเป็นเมียหมอผี
ผีต้องทำรถเมียทำเมีย จริงไหมอะ เออต้อง

อ้ำพัชราภาจะเชื้อก็ต้องโดน อืม แล้วแล้ว เออ
แล้วพวกแบบลงนะหน้าทองเมตตามหานิยมศักดิ์ล่ะ

แค่เสียเงินเสียทองพี่มดดำ
ผมถามว่าลองเอาพวกคนขี้เหร่ขี้เหร่ไปลงหน้าหน้าทองก็สิบอาจารย์เนี่ย
แล้วไปให้ดาราชอบพี่ว่าจะชอบไหม?

อะเอ อ แต่ คือพี่หนุ่มคำนี้มันเป็นการหลอก
มันเป็นการหลอกเราทั้งนั้น มันเป็นเรื่องอ้าง อืม

อย่างเช่น เขาจ้างมดดำไปพรีเซนเตอร์

อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขามีงานเยอะ

แต่จริงแล้วมันไม่มีอะไรหรอก

ถูกๆก้อนละสิบยี่สิบดาราใช้ผมไม่ เชื่อแน่นอน เฮ้ย
เมย์ใช้นะเขายังไม่ได้จ้างเลยทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย
คุณคุณใช้แต่ดาราตัวท็อปผมไม่เชื่อว่าเขาใช้

โหวันนี้มันจะหมดเวลาไม่งั้นนั่งเถียงกันอีกยาวแล้วเนี่ย

มันเป็นหมอผีมันยังโดนผีเล่นงานเป็นเดือนอีผี
กูก็ตีหัวก่อนไม่ต้องอะไรฉันสรุปเธอไม่มีสิทธิ์สรุป
เอาแป๊บ หนึ่ง ขอนิดหนึ่งขอ ขอนิดหนึ่ง อย่างเช่นผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์ พูดง่ายๆ ขนาดมันเป็น หมอผีมัน โดนผีเล่น งานเอาว่าเอาเอาว่ามา
เขาจ้างผมรีวิว ผมยังปฏิเสธผมว่าหมอผีไม่ได้แดกผลิตภัณฑ์แบบนี้ อ่า
แดกกบแดกเขียดเห็นไหมเนี่ย ก็แสดงว่า
คนรับจ้างรีวิวบางทีมันไม่มันไม่ใช่ความจริงอะ
มดดำชอบผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ
เขารู้กันทั้งประเทศ
ผมไม่ถามจริงสุดท้ายหนูอยากรู้

การที่เราเป็นคนดีนี่คือของดีที่สุดนะ

แสดงว่านับถือในหลักคำสอนว่าอย่างนั้นเถอะ
ผมเชื่อเรื่องการปฏิบัติ

แต่ผมเชื่อเฉพาะพฤติกรรม
คนตายแล้วไปไหนคะตายแล้วไปไหน

เหนื่อยอะพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันไหมฮะ
เจอ เจอเนาะ เจอ
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ